แต่ยังไม่พอยังมีสถานที่ที่จะพาไปเที่ยวอีก

ใช่ค่ะเราไปเที่ยวกันได้ทุกวันทุกเวลานะคะ

พาไปดูที่จังหวัดนี้เลยคุณผู้ชม

แหมตรังก็แหมทั้งที่ท่องเที่ยวก็เยอะ

คราวนี้ดอกไม้ก็มีสวยเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม

คราวนี้เนี่ยเราจะพาไปดูภายในศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงตรังนะคะ
มีกล้วยไม้ขนาดใหญ่ที่สุดของโลก

เป็นกล้วยไม้ที่ถือได้ว่าสวยงามแล้วก็แปลกตา
แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยจริงนะคะ
แล้วตอนนี้เนี่ยกำลังออกดอกบานสะพรั่ง

นี่เรียกว่าว่านเพชรหึง
หรือเขาจะเรียกว่าว่านหางช้างก็ได้
เป็นกล้วยไม้ป่าค่ะคุณผู้ชม
ออกดอกบานสะพรั่งกว่าพันต้น
ภายในศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร
หรือพันธุ์พืชเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจังหวัดตรังค่ะ
เราไปคุยกับคุณบุญลือนกแก้วค่ะ
เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ
ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดตรัง
บอกว่าว่านเพชรหึงเนี่ยเป็นกล้วยไม้ป่า
ลักษณะเด่นก็คือมีรากจำนวนมากเกาะแน่นและแตก

รากจะชี้ขึ้นบนดินไม่เหมือนกับต้นไม้ทั่วไปนะคะคุณครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลกด้วยค่ะ
แล้วไม่แค่นั้นการปลูกต้องปลูกห้าปีขึ้นไปถึงจะออกดอก

ต้องอาศัยความอดทนด้วยนะคะ
แล้วก็มีการออกดอกทั้งแบบชนิดช่อตั้งแล้วก็ช่อห้อยด้วย
สังเกตใกล้จะเห็นว่ากลีบดอกนี่หนา
มีพื้นกลีบสีเหลืองหรืออมเขียว
แล้วก็ยังมีแต้มลายสีน้ำตาลหรือสีม่วงดูแล้วเหมือนลายเสือเหมือนกันนะ

ใช่แล้วว่าเขาจะเรียกหางช้าง
เพราะว่ารักษณะของมันมันจะชี้ขึ้นข้างบน

แล้วก็เป็นความสวยงามที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ย
บานสะพรั่งรอรับนักท่องเที่ยวก็จะบานไปในช่วงของเดือนกรกฎาคม
ถึงกันยายนของทุกปีแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
นับเดือนเลยยังพอมีเวลาไปเที่ยวกันในเดือนนี้เดือนหน้านะคะ
แล้วก็ถ้าพลาดไปเนี่ยรอปีหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะฉะนั้นถือโอกาสเอาช่วงแบบหน้าฝนแบบนี้แหละ

ใช่แล้วค่ะก็มีคุณผู้ชมทางบ้านนะส่งไลน์มาเยอะเลยเรื่องของเสื้อยืด
บอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้รับเสื้อยืด
ไปดีใจมากบางคนก็บอกว่าได้แล้วนะครับ

อย่าลืมวันนี้ส่งข้อความมาคุยกันเยอะนะจ๊ะ

วันนี้เดี๋ยวแจกห้าตัวห้ารางวัลกับห้าผู้โชคดีนะครับ